อุบัติเหตุบ้างคุณผู้ชมโลกโซเชียลค่ะแห่แชร์คลิป
ระทึกอุบัติเหตุยางรถยนต์ระเบิด
เกิดประกายไฟล้อหลุดออกมานะคะ

แต่ว่าโชคดีที่ครั้งนี้ไม่ได้รับความเสียหายค่ะ
น่าตกใจนะคะแล้วมีประกายไฟด้วยแบบนี้
ล้อปลิวแบบ กระเด้งขึ้นไปบนตัวตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังนะคะ
เป็นคลิปจากกล้องติดหน้ารถที่สามารถบันทึกเหตุการณ์สุดระทึกนี้ได้ไว้ได้นะคะ
จู่รถยนต์คันที่ขับอยู่ข้างหน้ายางรถล้อหลังด้านขวาระเบิด
ซึ่งคลิปก็เห็นนะคะว่ายางรถกระเด็นออกมา
พอยางหลุดออกไปแล้วเนี่ยส่วนของล้อก็มีประกายไฟลุกไหม้ออกมาด้วยค่ะ
คลิปนี้นะคะถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กเขียนบอกว่า
เหตุสุดระทึกระหว่างกลับบ้าน คันหน้าล้อหลุดเส้นทางกาญจนาภิเษก
จากพระรามสองลงสุขสวัสดิ์ตกใจมากใจเต้นตุบ
โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆค่ะ
ซึ่งก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะ
หลายคนก็ชมคนขับบอกว่ามีสติในการขับขี่
สามารถประคองรถไว้ได้โดยไม่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
บางคนก็ขอแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
ที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราได้สอบถามเรื่องนี้ไปยังศูนย์ข่าวประชาสัมพันธ์

ได้รายละเอียดบอกว่าเส้นทางถนนกาญจนาภิเษก
่งหน้าพระราม๒เส้นนี้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
และแต่ละครั้งจะมีความรุนแรงมาก

ที่ขับมาจึงขับมาด้วยความเร็วสูง
อยากจะขอให้ผู้ขับขี่ใช้ความระมัดระวัง
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นด้วยนะคะ